ต้องบอกว่าเดือดกว่านี้มีอีกไหม
ลุงคนหนึ่งก็อีท่าไหนไม่รู้แหละ
ก็โดนตำรวจล็อกล้อแปลว่าคุณก็ต้องจอดผิดที่อะเนาะ
โกรธมากที่โดนล็อกล้อค่ะล็อกล้อนะคะ
เหยียบรถตำรวจทั้งด่าตำรวจ

โอ้โหคุณผู้ชมดิฉันเล่าคงไม่แรงเท่าที่สิ่งที่ลุงทำ

ทุกคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่า

เออลุงดูเมานะเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยรีบตรวจสอบไปที่
พันธุ์ตำรวจเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์นะคะ
เป็นผู้กำกับการสพพลจังหวัดขอนแก่น
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วค่ะ

ตำรวจเขารับแจ้งเหตุมาว่ามีผู้ชาย
ขับรถกระบะชนป้ายร้านอาหารแล้วหลบหนี

จนเจอรถคันนี้จอดอยู่ริมถนนหน้าบ้าน
แล้วก็เห็นว่าผู้ชายเจ้าของรถเนี่ย

ตำรวจก็เลยล็อกล้อเอาไว้ดำเนินการตามขั้นตอน

หลังรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจสูงด้วยนะนั่นน่ะ
ขาสูงเลยแล้วก็ด่ากราดเลยค่ะ
จริงวันนั้นน่ะเจ้าของร้านกับชายคนนี้

ก็มีการนำกระเช้ามาขอโทษตำรวจจราจรด้วยนะคะ

แล้วนี่เอามาขอโทษก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเครื่องอะไร
สิ่งที่เกิดขึ้นก็อยากให้ประชาชนได้เห็นเหมือนกันนะว่า

ก็ต้องรองรับอารมณ์ของประชาชนหลายคนเหมือนกันภายใต้การปะทะของน้ำเปลี่ยนนิสัยหรือว่าเหล้าเนี่ย
จากคนที่ยิ้มแย้ม อยากจะเทียบวินโดว์สองอันให้ดูจังเลยอะ
คนละคนกันเลยนะ เออจากการแบบเนี่ยหน้าตาขึงขังมือไม้ออกเท้าเหยียบชี้อย่างเงี้ย
กับเมื่อสักครู่เนี่ย นอบน้อมน่าจะเสียงอ่อนเสียงหวานด้วย ทำไมเรียบร้อยจังอะลุง
ก็ฝากทุกคนเลยนะคะมีสติค่ะดื่มเหล้าได้แต่อย่าให้มันเกิน
อย่าให้มันถึงขั้นขาดสติอย่าให้มันผิดกฎหมาย
แล้วก็อย่าให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร อย่าให้เหล้ามาเปลี่ยนนิสัยของเราไป
เออดื่มเหล้าได้อย่าให้เหล้าดื่มคุณอะ ถูกต้องครับ